เอาคุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้หน่อยที่อยู่ด้านหลัง
หลอนค่ะไปเก็บของเล่นให้ลูกที่ใต้ถุนบ้าน
รถของเล่นลูกสองคันตกลงไปแล้วพอกำลังจะเก็บคันที่สองนะ
สายตาของแม่เนี่ยไปสบตากับศพที่ลอยอยู่ใต้ถุนบ้าน
โอ้โหช็อกสิคะนอนไม่หลับเลยเรื่องนี้เกิดขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมที่สมุทรประการลักษณะที่เกิดคุณผู้ชมเห็นไหม
จะเป็นบ้านปลูกอยู่ติดกันเป็นเหมือนกับชุมชน
แล้วก็จะมีใต้ถุนบ้านพื้นที่ตรงนั้นนะคะ
ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพญาด้วยแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
มันเกิดขึ้นช่วงประมาณสามทุ่มครึ่งอยู่ในซอย
ถั่วงอกหนึ่งที่ถนนสุขสวัสดิ์ป้อมพระจุลนะคะที่อำเภอพระสมุทรเจดี
จังหวัดสมุทรปราการจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบ
เจอร่างของผู้ตายเนี่ยนอนตะแคงอยู่ใต้ถุนบ้านไม้ค่ะ
ลักษณะบ้านคือเป็นบ้านยกสูงแล้วมีใต้ถุนคุณนึกสภาพออกใช่ไหม
ตำรวจสพพระสมุทรเจดีแล้วก็แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลพระสมุทรเจดี
สวัสดิยานนท์แล้วก็กู้ภัยร่วมกับตันยู
ไปตรวจสอบคนตายเนี่ยชื่อว่านายเจมส์หรือว่านายวิสุทธิ์เงินสะอาดอายุสามสิบสี่ปี
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะสภาพศพคือขึ้นอืดแล้ว
ส่งกลิ่นเหม็นเน่าแล้ว ดูที่บาดแผลบริเวณศีรษะเนี่ยนะคะที่ใบหน้าเนี่ยมีบาดแผล
เป็นแผลใหญ่เลยไม่รู้ว่าโดนสัตว์กัดกินหรือว่าโดนใบพัดเรือนะคะ
เพราะว่ามันเป็นแผลชะกันเลยไปสอบถามคนที่สบตากับศพ
แล้วเธอก็ยังหลอนอยู่นะผู้เป็นแม่เนี่ยชื่อว่านางสาวตะวันฉายยอดเพชรอายุยี่สิบหกปีค่ะ
เธอเนี่ยบ้านอยู่ตรงนี้แล้วเธอก็ยังตกใจกลัวอยู่เลยเนี่ย
เล่าให้กับนักข่าวฟังบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงแบบโพลเพลแล้วอะ
ประมาณสักหกโมงเย็นตัวคุณตะวันฉายกับลูกก็เล่นกันอยู่หน้าบ้าน
แล้วลูกก็ยังเล็กไงทำของเล่นตกลงไปใต้ถุน
เป็นรถของเล่นตกลงไปสองคันแม่ก็อะยังไงล่ะลูกของเล่นตก
ลูกก็ร้องจะเอาของเล่นแม่ก็เลยลงไปเก็บของเล่นให้
เก็บคันแรกเสร็จอะได้แล้วกำลังก้มลงเก็บรถของเล่นคันที่สอง
จังหวะนั้นตอนที่แม่เงยหน้ามาคุณกำลังจะปีนขึ้นจากใต้ถูนบ้าน
สายตาแม่ไปสบตากับศพอะค่ะ ตอนนั้นศพนอนตะแคงอยู่นะ
แล้วตาของคนตายจ้องมายังคุณตะวันฉายพอดีเลย
ตอนนั้นช็อกเลยนะกรีดร้องมันดังมาก
แล้วทุกคนได้ยินจนตกใจไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านนี้
เอาไฟฉายมาส่องดูแล้วก็เห็นเป็นศพจริงอะค่ะ
ลูกหนูทำรถหล่นลงไปทีนี้มันมีคันหนึ่งอยู่ตรงนี้และอีกคันนึงกระเด็นมาตรงนี้

แล้วทีนี้หนูก็เก็บคัน
เสร็จแล้วหนูก็ก้มมาหยิบคันนี้แล้วช่วงจังหวะแบบเงยหน้าขึ้นมาอย่างเงี้ยเห็นแบบสบตากันเลยอะ
รู้ว่าเขานอนอยู่ท่าไหนแต่ที่หนูเห็นคือเขาหันหน้ามาหาหนูอะ
คือหันหน้ามองกับเราเลยเหรอตกใจไหมตอนนั้น?
มากเลยหนูจะหงายท้องแล้ว แล้วรู้จักไหม

หนูไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะ

แสดงว่าบ้านหลังนี้คือบ้านเราถูกไหมเราอยู่
คือศพมาอยู่ใต้บ้านเราเลยใช่ไหม

ช่วงประมาณหกโมงหกโมงกว่าๆหรือเปล่า
คุณเห็นไหมตอนคุณตะวันฉายให้สัมภาษณ์กับเรามือเธอมากุมอยู่ตรงหน้าอก
แล้วก็บีบมือตัวเองอยู่ตลอดเวลา

คือเธออึ้งไปพักนึงมันตกใจ

มันก็จะหลอนหน่อยค่ะนะฮะระหว่างที่
พูดคุยกันกับทั้งผู้พบศพเจ้าของบ้านเองตำรวจเอง
มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินทางมาจุดเกิดเหตุ
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะเห็นเสื้อลายลายขาวดำ

ชื่อว่าคุณชนระดาบุญมีอายุสามสิบเก้าปี
บอกตำรวจว่าศพคนนั้นน่ะเป็นสามีดิฉัน

คือผู้ตายชื่อว่านายวิสุทธิ์

เขาก็งอนกันเป็นเรื่องปกติธรรมดา
คืองอนกันเพราะว่าสามีไม่ยอมไม่ยอมมากอด
อะไรไม่ยอมนอนกอดกันก็ทะเลาะกันแบบ
เหมือนกับเหมือนกับเธอผู้หญิงก็คิดว่าฝ่ายชายไม่รัก
เพราะว่าสามีไม่ยอมกอดมัวแต่เล่นเกมแบบนี้

ติดต่อไม่ได้นะถามเพื่อน
เขาบอกว่าสามีลงไปจับปลา

ก็เหมือนทุกวันคือมันเป็นชีวิตปกติเขา

ตกปลาจับนะจับปลามาขายประจำค่ะหนูเพิ่งเจอวันนี้หนูตามหามาสองสามวันแล้วค่ะ หนูตามหามาสองวันกับอีกหนึ่งคืนแล้วค่ะ เพราะเรามีปัญหากันเรื่องครอบครัวปกติอยู่แล้วใช่ไหมเรื่อง

วันนี้เนี่ยนักข่าวของเราไปในบ้านไปที่บ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่ง

โอ้โหพี่เมื่อคืนนอนไม่หลับเลย

หนูกลัวมากจริงต้องลางานอะ

แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะจะไปทำบุญ
อุทิศส่วนกุศลให้กับคนตาย

จะทำยังไงอยู่ต่อไปยังไง
จะให้หนูย้ายไปไหนหนูก็ต้องอยู่ต่อนี่แหละ

อย่างน้อยให้คนตายเขาไปสู่พบภูมิที่ดี
ผ่านตรงทางตรงเนี้ยตรงหน้าบ้านหนูประจำ อ๋อแล้วเราก็ไปเจอกับภรรยาของคนตายอีกรอบนึงเนี่ยนะคะไปเจอคุณชลดา

หน้าศพหน้าโรงในงานของสามีแล้ว

ทางไปรับศพสามีที่โรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็จะนำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดไตรมิตรพระสมุทรเจดีหนึ่งคืน
หลังจากนั้นเนี่ยวันพรุ่งนี้นะคะจะมีพิธีชาปนกิจเลย
นอกจากเจอภรรยาของคนตายแล้วเราไปคุยกับพี่สาวของคนตายด้วย
พี่สาวให้ข้อมูลแบบนี้ว่าน้องชายเนี่ยกับเมียทะเลาะกันบ่อย
ก็ในฐานะพี่สาวนะพยายามห้ามน้องชายอยู่ตลอดแล้ว
ว่าเออมีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากันอย่าทะเลาะกัน
แล้วเราก็เลยถามไงว่าก่อนเกิดเหตุมันมีลางอะไรบอกเหตุไหม
ซึ่งพี่สาวบอกว่าไม่มีเลยนะไม่มีรางบอกเหตุอะไร
ถามว่าณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่พี่สาวอยากจะบอกน้องชาย
ก็อยากจะบอกว่าให้เขาไปดีไม่ต้องห่วงทางนี้

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ได้เจอศพเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่เขาก็มีการนำร่างไปชนะสูตร
สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วล่าสุดเราก็สอบถามผู้กำกับนะคะ
ผู้กำกับในพื้นที่ก็คือสพพระสมุทรเจดี
พันธุ์ตำรวจเอกธนูเพชรชมากฤษ
ก็ถาม ผู้กำกับบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น
ศพมีร่องรอยที่ใบหน้า
ศพร่องรอยที่ใบหน้ามันเกิดได้จากหลายสาเหตุเลย
เพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นสัตว์กัดแท้
หรือว่าเป็นหางเสือใบพัดเรือหรือเปล่า
แต่ต้องรอผลจากทางนิติเวศก่อน
จากการสอบถามญาติญาติเนี่ยญาติญาติก็ให้ข้อมูลด้วยนะ
ว่าทางฝั่งคนตายน่ะก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วย

ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าทะเลาะกันเสร็จปุ๊บก็

พอลงไปหาปลาอาจจะมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นมากระทันหัน
ทำให้แบบจมน้ำเสียชีวิตแล้วหน้าไปฟาดกับอะไรหรือเปล่า
หรือเรือแล่นผ่านมาแล้วไปฟาดเข้ากับใบหน้าเขาหรือเปล่า
เรื่องรอยเนี่ยรอยนี้เดี๋ยวรอนิติเวชพิสูจน์ว่ามันเป็นรอยอะไรกันแน่นะคะ